เนี่ยผมเอาใจดอมเลย นะฮะเอาใจดอมรู้จักคุณแนทเกษรินไหม อะไรฮะ
รู้จักรู้จัก รู้จักรู้จักนะครับ ชั้นครู ชั้นครูนะฮะ
เขาไปมีคลิปเป็นแม่เสือสาวเป็นแม่เสือสาวนุ่งน้อยห่มน้อยอยู่บนเวที
อันนั้นไม่แปลกเพราะเป็นอาชีพของเธอแต่บนเวทีป้ายโรงเรียนโรงเรียนพัทธลุง
เอา จัดในโรงเรียนเหรอ อาจารย์โรงเรียนหรือเปล่า
ใช่ไหมดอมใช่ไหม ไม่ใช่คุณแนทใช่ไหมใช่ไหมหมายถึงในโรงเรียนใช่ไหม
ไม่แน่ใจ ใช่ใช่ แต่ว่าทำผมแบบแบบอะไรนะ พีเรียดหน่อยเหรอ
แบบว่าที่เขาประกวดนางงามเมื่อก่อนเป็นออกไทยหน่อย
เอาคลิปนี้วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นครับคุณผู้ชมฮะเขาถามว่าเหมาะสมหรือเปล่า
ที่มีนักร้องสาวสวมชุดวาบวิวลายเสือขึ้นไปร้องบนเวที
แล้วมีป้ายโรงเรียนพัทธลุงอยู่ข้างหลังอะนะครับจัดงานในโรงเรียนแบบนี้ได้เหรอ โอ้
นะครับท่านภูมิในการโอ้โห เดือดร้อนถึงท่านเลยเอางี้เนี่ย
ใช้ว่าเดือดร้อนเลยครับคุณมณีเรืองแก้วผู้อำนวยการโรงเรียนพัทธลุง
ยืนยันนอนยันว่าไม่ใช่จ้ะไม่ใช่ฟังก่อนฟังก่อน
งานนี้ไม่ได้จัดที่โรงเรียนพัทลุงนะ แล้วก็ไม่ได้จัดในจังหวัดพัทลุงด้วยอ๋อเหรอ
ศิษย์เก่าของโรงเรียนพัทลุงอะที่เขารวมตัวกันอยู่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ครับ ค่ะ
เขาจัดงานรวมสิทธิ์เก่าจากจังหวัดต่างเมื่อวันที่สิบสามสิงหาคมที่ผ่านมา
ที่สถานที่แห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร ซึ่งผู้บริหารคณะครูแล้วก็นักเรียนของโรงเรียน
ไม่ได้เข้าไปร่วมกิจกรรมนะจ๊ะ ศิษย์เก่าล้วนๆศิษย์เก่าที่เขาไปร่วมงานคนหนึ่งเขาเล่าบอกว่า อันนี้ศิษย์เก่าล้วน
งานนี้เนี่ยนะมีศิษย์เก่าโรงเรียนพัทลุงในพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลแล้วก็จังหวัดต่างๆเนี่ยแล้วก็ครอบครัวมาร่วมงาน ยี่สิบสาม รุ่น
แปดร้อยถึงเก้าร้อยคนอะในงานนี้พอเขาเตะบอลกระชับมิตรกันเสร็จนะมันก็ต้องกินเลี้ยงกันนะครับนะครับ
ฟุตบอลนี่เขาบอกว่ามีรุ่นตั้งแต่ สี่สิบสอง ปีถึง สี่สิบหก ปี นะฮะอายุเยอะทั้งนั้นอะ อ่าพอ มีการแสดงนะฮะก็แม่ช่วงค่ำนะ
นี่ไปออกกันหน้าเวทีเลยอะ เขาก็ต้องเชิญแบบว่านักร้องที่แบบเรียกร้องความสนใจอะไรได้เขาก็เลือกคุณแนทนะ
ครับ คุณแนทเกษรินเนี่ยมาร้องสองเพลงโอ้โหคลิปนี้สนั่นโซเชียล ทางศิษย์เก่าเขายืนยันว่าหนึ่งไม่ได้จัดที่โรงเรียนพัทลุงสอง จัดงานถูกต้องตามกฎหมาย
อันนี้จัดในกรุงเทพด้วย ขออนุญาตได้อ่าจัดในกรุงเทพดอมแม่ถ้าบอกสักนิดนะดอมนะดอมได้ไปถ่ายมาหน่อย
ไม่ใช่คืออาจจะต้องบอกสิทธิ์เก่าหน่อยว่าถ้าจะมาจัดงานอย่างนี้แล้วเชิญศิลปินที่แต่งตัวอาจจะดูว่าวิวหน่อย
พอเอาชื่อโรงเรียนไปขึ้นแบบนี้มันอาจจะเสียไปถึงโรงเรียน
คือมันเกิดความเข้าใจผิด

นะคะจบจบดราม่า
คือจริงขึ้นว่างานสิทธิ์เก่าโรงเรียนพัทธลุงแล้วก็บอกสถานที่หน่อยจัดที่ไหน

ให้ชัดเจนเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันอะภาพภาพเดียวมันแปลได้ล้านความหมาย นะคะ โอ้ ใช่ฮะ